คุณผู้ชมครับ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนั้น
พระองค์ทรงเป็นพระมหากษัตริย์ผู้ทรงคุณอันประเสริฐ
รวมทั้งทรงเป็นปราชญ์เรื่องน้ำด้วยนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นปัญหาน้ำท่วมน้ำแรง
เรื่องน้ำทุกเรื่องพระองค์สามารถที่จะแก้ไขปัญหาต่างๆได้
ในวันนี้ครับหนึ่งในคนที่เคยถวายงานใกล้ชิดพระองค์อย่างต่อเนื่อง
ยาวนานนับสิบปี นายปราโมทไม้กลัดอดีตอธิบดีกรมชลประทาน
ได้เปิดเผยถึงขั้นตอนการทรงงาน
หลักการในการที่จะแก้ไขปัญหาต่างๆของในหลวงรัชกาลที่ เก้า
ติดตามเรื่องนี้พร้อมกันจากรายงานครับ

สองพันห้าร้อยยี่สิบ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
เริ่มส่งงานเพื่อแก้ปัญหาน้ำทั้งระบบ
ทำให้นายปราโมทไม้กลัดอดีตอธิบดีกรมชลประทาน
เมื่อครั้งยังรับราชการในตำแหน่งนายช่างชนรับประทาน
ได้มีโอกาสสนองงานรับใช้ใต้เบื้องพระยุคลบาท
ด้วยการจัดทำแผนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ
เพื่อแก้ไขปัญหาการบริหารจัดการน้ำในพื้นที่ต่างๆ

ทราบถึงแนวพระราชดำริพระองค์ท่านค่อนข้างจะชัดเจน
เป็นลำดับเป็นลำดับเป็นลำดับ

ท่านก็ต้องเกษียณราชการไป
แล้วผู้ใหญ่ระดับรองลงมาก็เจริญเติบโตขึ้น
ตอนหลังเนี่ยผมก็ได้รับแต่งตั้ง
เป็นผู้แทนกรมชลประทานโดยตรงเลย

รับฟัง ที่พระองค์ท่านรับสั่งเนี่ย
แล้วมาคิดบริหารจัดการงานจะทำไงโดยตรง

คราวนี้ในทุกเรื่องทุกราว นะฮะ

ครั้งหนึ่ง องค์ท่านก็รับสั่ง
เอ้ากรมชลประทานไปคิดซิว่า
แม่น้ำป่าสัก หน้าแล้งไม่มีน้ำเลย
หน้าฝนหน้าน้ำมากฝนตก

จะพัฒนางานโครงการแม่น้ำป่าสักอย่างไร
ระบบการทำงานมันเป็นอย่างนี้ครับ
พระองค์ท่านรับสั่งเป็นพระราชดำรัสแบบนี้

ในวันนั้นหรือสองวันต่อมา
ต้องต้องคิดต่อเนื่องทันทีทำยังไง

ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงใช้แผนที่เนี่ย
แผนที่มาตราส่วนหนึ่งต่อห้าหมื่นนี่แหละครับ
จุดนั้นจุดนั้นมันเป็นอย่างนี้มันบอกข้อมูลหมด

คิดจากข้อมูลอันนี้แหละครับว่า
ตัวงานมันจะเป็นอย่างไร

จะบอกลักษณะภูมิประเทศหมด
แล้วก็จะบอกให้รู้สภาพน้ำด้วย
บริเวณนั้นน้ำมันจะเกิดเท่านี้อย่างนี้เป็นงี้
ก็ศึกษาวิเคราะห์วางโครงการ
ทำรายงานเป็นเล่มนะฮะ
ซึ่งไม่ไม่ใหญ่ไม่โตนะ

อาจจะจะเขื่อนป่าสักโครงการป่าสัก
ก็ภายในสองสัปดาห์ต้องให้เสร็จ
ต้องให้เสร็จอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนั้นนะฮะ
หน้าตาจะเป็นยังไงก็อธิบายกันด้วย
แผนที่ส่วนใหญ่เนี่ย
พระองค์ท่านจะ ไม่ไม่มีอะไรที่จะ
ขัดแย้งกับงานที่เราคิดมากมายเท่าไหร่
มีมี มีครับ
บางอย่างเนี่ยบางงานเนี่ย
เรามาคิดอย่างโน้นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนั้น
ว่าควรจะทำแบบนี้แบบนี้
องค์ท่านอาจจะเห็นแย้งว่า

อย่างโน้นไปให้ไปยังหมู่บ้านนี้

องค์ท่านทรงมีความเห็นเพิ่มเติม

เราต้องให้ถูกต้องชัดเจน

และทำแล้วให้เห็นขอบข่ายของงาน

ว่ามันครอบคลุมเกิดประโยชน์

ให้สอดคล้องกับสภาพภูมิศาสตร์ภูมิประเทศ
สภาพน้ำสภาพอะไรต่างๆให้ครบถ้วน

พวกนี้คือสำคัญ
เมื่อความเดือดร้อนไม่ว่าจะเป็นน้ำท่วมหรือน้ำแล้ง
แทรกซึมไปในหลายพื้นที่ของประเทศ
ที่ทรงพระดำเนินลงพื้นที่เพื่อหาแนวทางแก้ปัญหาด้วยพระองค์เอง
รวมถึงรับสั่งให้ยังกรมชลประทาน
ได้บรรเทาความทุกข์ยากให้ประสบกนิกร
ยังเป็นสิ่งที่อยู่ในความทรงจำไม่มีวันลืมเลือน
ทางแรกก็คือพระองค์ท่านเสด็จพระราชดำเนินไป
ยังจังหวัดนู้นจังหวัดนี้เป็นประจำ
พระองค์ท่านอาจจะทรงวิเคราะห์
สภาพความเดือดร้อนสภาพความจำเป็น
จากแผนที่ด้วยพระองค์ท่านเองนี่หนึ่งอะ ทรงหาเอง ทรงหางานเองนี่หนึ่ง
และสองเนี่ย พอเสด็จพระราชดำเนินไปยัง
ภาคโน้นภาคนี้แต่ละครั้งแต่ละครั้ง
ประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนเนี่ยก็มีทั่วไปฎีกามีฎีการร้องทุกข์ นะ
ที่เราเรียกกันว่าถวายดีกา

ผ่านสำนักราชเลขาธิการ
ส่งสำนักราชเพื่ออย่างนู้นอย่างนี้อย่างนี้
เลขาธิการนี่ก็ถวายถวายข้อมูลทั้งหมด
ที่ประชาชนก็ร้องทุกข์มา
แต่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระองค์ท่านก็มีข้อมูล นี่แหละก็ได้มาสองทางอะ
ไปหมดนะครับ และฎีการ้องทุกข์เนี่ย ในในจำนวนมากเลยที
นะครับ ก็ส่งผ่าน กรมชลประทานส่งผ่านผมเนี่ยเป็นผู้ดูให้คิดสิ
ว่าที่เขาร้องทุกข์มาอย่างเงี้ย สมควรจะทำแบบไหนอย่างไร
เราก็พิจารณาเสริมเพิ่มไปในนั้นเนี่ยแนบกับจดหมายร้องทุกข์ถวายขึ้นไป
ไอ้นี่แหละก็ ทรงได้รับเรื่องรับราวหมด
เพราะฉะนั้นเมื่อพระองค์ท่านเสด็จไปในภาค นั้นๆเนี่ยที่มีร้องทุกข์มา
พระองค์ท่านก็ทรงกำหนดกำหนดไปเยี่ยมเขาอะไปหาเขาไปอย่างงู้นอย่างนี้
พระองค์ท่านเสด็จไปยังหมู่บ้านนั้นหมู่บ้านเนี่ยเสด็จไปด้วยข้อมูลอะไร
ข้อมูลนี่กำนันร้องทุกข์มาบางทีพระด้วย บางทีชาวบ้านด้วยร้องทุกข์มา
พระองค์ท่านก็มีข้อมูลแล้วก็กำหนดว่าไปหมู่บ้านนั้นไปหมู่บ้านนี้ไปหมู่บ้านนี้
ทำไม รัฐบาลไม่สามารถจะโอบอุ้มได้ทั่วถึงเหรอใช่สิ มันเยอะไปหมดอะ
งานจัดการแก้ไขปัญหาเรื่องน้ำเนี่ย ตามแผนพัฒนาก็ทำไป
งานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริก็อีกชุดหนึ่งทำเสริมเข้าไป
เพราะฉะนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจึงรับสั่งอยู่บ่อยๆนะว่าที่พระองค์ท่านไปทำ

ไปช่วยรัฐบาลนะ ไม่ได้ไปแย่งงานรัฐบาลนะอ้าวก็ใช่อยู่นะไปเสริมกันไปเพิ่มกันเนี่ย